เธอข้างเดียว
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ
หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่ม

ต้องร้องให้ได้ถูกต้องหมดทุกคำเท่านั้นนะครับ

เพราะว่ายังไม่มีเงินที่สะสมเอาไว้
ถ้าร้องผิดตั้งแต่เพลงนี้ก็คือไม่ได้อะไรเลย
เราเคยร้องขึ้นเวทีคนเยอะมาก่อนไหมครับ

ก็วันนี้ก็ขอเป็นอีกวันหนึ่งนะที่ร้องได้ถูกต้องหมด
ขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้จะได้อยู่ต่อกันนานนะครับ
พร้อมฟังคำเฉลยนะคะขอให้โชคดีค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องต้นคูณร้อง
ได้ครับ

ร้องได้ไอลาร้องได้ไอลา

ร้องได้ครับถูกต้องหมดทุกคำครับผม
ดีใจด้วยค่ะคุณปูค่ะชื่นใจนะคะ

เพลงแรกเลยค่ะเปิดประเดิมค่ะร้องได้แบบนี้

หนึ่งหมื่นครับ
หมื่นบาทนะฮะจากเพลงฝนตกในทะเลนะครับ
ของคุณรัชนกศรีโลพันธ์นั่นเองนะครับ
หนึ่งหมื่นนะถ้าเอาไปซื้ออาหารกุ้ง

กว่าครอบครัวของต้นคูณเนี่ยคงจะมีเรื่องราวอะไร
นะคะเป๊กว่าคงมีเรื่องคุยอีกเยอะมาก

เพราะว่าเป็นครอบครัวที่ดูแล้วจะรักกันดี
แล้วก็มีน้องต้นคูณเนี่ยเป็น
หัวเรี่ยวหัวแรงเรียกว่าเป็นเจนเนอเรชั่นล่าสุดของครอบครัวนี้
ที่จะนำพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จ
ครับเรามาเชียร์น้องต้นคูณกันต่อแต่ต้องเป็นคราวหน้านะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ยังเป็นตอนพิเศษอยู่นะครับสำหรับนักสู้รุ่นจิ๋ว
แต่จบรายการแล้วไม่ต้องย้ายช่องไปไหนค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองมา
พบกับเราครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสู้เพื่อนำเงินไปปลดหนี้ให้คุณปู่และนำเงินมาซื้อพันธุ์ปลาขอทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ คุณปู่ค่ะเป็นหนี้ครั้งแรก เมื่อไหร่ ครับ ยี่สิบกว่าปีได้แล้วครับ

มากสุดก็ประมาณ
เพราะฉะนั้นถามเลยว่าวันนี้เตรียมตัวมาขนาดไหน

เรียบร้อย

เรารักกันหรือเป็นเพราะฉัน